หลายคนก็กังวลเรื่องของพายุฤดูร้อน
ที่มีการประกาศเตือนว่าสงการนี้อาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ

และนอกจากสงการแล้วก็ยาวต่อเนื่อง

ก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่ง
ใครที่จะกลับมาจากเทศกาลสงการ

แต่ว่าเอาหลักเทศกาลสงการก่อน
วันไหนจุดไหนต้องเตรียมรับมือกันบ้าง

ตอนนี้จากการตรวจสอบสภาพอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
สภาพอากาศวันนี้จะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนี้
อากาศวันนี้จะเริ่มรู้สึกร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ความชื้นจากทะเล
ซึ่งเป็นความชื้นที่มาจากบริเวณอ่าวไทย
ก็จะค่อยเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นก็จะทำให้รู้สึกร้อนอบอ้าวไม่แสบผิว

แน่นอนในห้องต่างตามอาคารต่าง
ก็จะมีความร้อนสะสม
ก็จะทำให้ช่วงเย็นไปถึงช่วงหัวค่ำ

ตอนนี้กำลังค่อยเคลื่อนมาบริเวณทางฝั่งตะวันออกของเอเชียนะครับ

พอกั้นไว้แบบนี้เขาเดินทางลงทะเลไม่ได้นะครับ

ตามบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนามเข้าลาว

ก็คาดการณ์ว่าจะส่งผลต่อบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

แน่นอนตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไป

พื้นที่ไหนที่ไม่มีฝนตก
อากาศจะร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่อง

ก็จะมีพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือดังนี้นะครับ
ก็คืออุดรธานีร้อยเอ็ดหนองคาย
ยะโสธรบึงกาลอำนาจเจริญ
กลนครอุบลราชธานี

บุรีลำแล้วก็มหาสารคามนะครับ

จันทบุรีปราจินบุรีตราด
แล้วก็สะแก้วใครที่จะ

อย่างที่เตือนไว้อย่างต่อเนื่องนะครับว่า
ฝนเป็นฝนฟ้าขนองนะครับ
มีลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ถ้าหากจะออกไปเล่นน้ำในช่วง

ที่อาจจะเกิดขึ้นอาจจะทำให้เกิดความสูญเสีย

สกลนครโอ้โหลมพัดแรงขนาดนั้น

โอ้โหน่าจะส่งผลกระทบเยอะ
เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสัญจร